การป้องกันตัวเองโดยชอบ
ด้วยกฎหมายทำอย่างไรทำได้

เดินอยู่มีคนต้องการ
จะมาจี้มาปล้นเรามีอาวุธมา

เราไม่ผิดกฎหมายหรือทำโดย
การป้องกันตัวเองโดยชอบด้วยกฎหมาย

ค่ะกับทนายวสันฝีมือช่างรองประธานเผยแพร่กฎหมาย
สภาธนายความอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ไม่เจออาจารย์หลายสัปดาห์เลย

ใช่ครับพอดีไปภารกิจครับต่างประเทศนะครับ

มีคุณผู้ชมฝากข้อความเข้ามาเยอะเหมือนกัน

ว่าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ต้องการจะมาตรวจคนบ้านของเรา

ต้องมีเอกสารยืนยันอะไรบ้างครับท่านครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหากระทบ
ต่อประชาชนโดยทั่วไป ค่ะ

คือการค้นในที่ระหฐานบ้านของเราเอง
บุคคลใดจะเข้ามาค้นโดยไม่มีหมายค้นไม่ได้

หมายค้นก็ต้องไปออกที่ศาล
เช่นว่าเราอยู่ในท้องที่ตำรวจ
เช่นอาจารย์อยู่ท้องที่สถานีตำรวจดอนเมือง
นะครับ เสร็จแล้วมีคนเขา สงสัยว่าอาจารย์เนี่ยจะกระทำความผิดกฎหมาย

เขาก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อสาร
บอกว่าพฤติการของอาจารย์นี้น่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่

พร้อมเหตุพร้อมผลพร้อมพยานหลักฐานพยานบุคคล

เพราะตำรวจเนี่ยเขาก็มีกฎหมายของเขามีเครื่องมือของเขาในการสืบสวนสอบสวน
ได้เรียบร้อยแล้วก็ร้อยเวรนะครับ
หน้าที่ของเขาคือตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไป
ก็เอาคำร้องไปยื่นต่อสาร

ว่ามีมูลมีเหตุในการที่จะออกหมายค้นมาค้นบ้านอาจารย์วสันต์ไหม

ถ้ามีมูลเขาก็จะออกหมายค้นเลยนะครับ

แต่กำหนดเวลาเลยนะครับ
เวลาน่าจะไม่เกินชั่วโมงนะ

น่าจะเป็นพื้นที่ใหญ่โตมโหลาน

เอาเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นพอนะ
กฎหมายเขาจะให้แค่ตรงนั้นนะครับ กลางคืนนี่ก็ถ้าเป็นต่อเนื่องครับ ส่วนมากจะเขาจะไม่ให้มี นะครับ ถ้ามันเป็นเหตุ ที่มันเกี่ยวเนื่องจริงๆนะครับ มีกลาง คืนไหมคะอาจารย์ อืม อืม อ๋อ อ๋ อ ค่ะ
ก็จะค้นไปถึงกลางคืนได้ครับ

ไปค้นเริ่มค้นสี่ทุ่มแบบนี้ทำไม่ได้
ได้ครับคือค้นต้องมีหมายค้นของศาลก่อน

ใช่สารก็จะระบุมาเลยว่า
ออกโดยศาลไหนใครเป็นคนร้อง
สถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองเป็นผู้ร้อง
ค่ะ นายวสันต์เป็นผู้ ถูกค้นอย่างเงี้ย

ร้อยตำรวจตีไหนร้อยตำรวจโทหรือพันตำรวจโท

เลขที่เท่าไหร่ต้องระบุให้ตรงด้วยนะครับ

หรือตำรวจไปนอกเครื่องแบบอย่างนี้เราปฏิเสธได้ถูกไหม
เสธได้ครับก็ตำรวจก็อาจจะมีความผิดนะครับ
ฐานบุกรุกฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังฐานทำให้เสียทรัพย์
ฐานทำละเว้นไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมาย
ในเมื่อมีกฎหมายให้ทำแต่ว่าไม่ทำ
ไปกระทำการอย่างนี้ซึ่งมันผิดกฎหมาย
ประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ป้องกัน เข้าไปเขาอาจจะตีหัวก็ได้ อ่าฮะ อืม
เอาสากตีสักทีนึงก็ได้ว่ามาได้ยังไง

ใช่ครับเขาก็จะอ้างความชอบธรรมมาอยู่ที่ประชาชนแล้ว
ว่าผมป้องกันสิทธิ ป้องกันบ้านผมประกันชื่อเสียงผม
แล้วคุณเข้ามาเป็นใครผมไม่ทราบ
นะครับ เขาทำผิดกฎหมายไงครับ มันจะตกไปอย่างนั้นครับแล้วอย่าง อย่างกรณีที่
ถ้าเกิดเรามีเอกสารแต่ตำรวจนอกเครื่องแบบ

คือหมายความว่าตำรวจมีเอกสาร
ตำรวจ มาครับเราก็ต้องขอดูนะ ครับ มีหมายมา ค่ะ
ถ้าเราสงสัยโทรไปตามเบอร์ที่ระบุไว้ในหมายค้นเลย
เขาจะเขียนเลยศาลท่านจะบอกเลยว่าถ้าท่านมีเหตุสงสัย
ให้ท่านโทรไปเบอร์นี้เลยติดต่อศาลนี้เลยค่ะ
ศาลเข้าเวรกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่เลย

เพราะมันอาจจะมีการเอาหมายค้นของคนอื่นมารบชื่อ
แล้วก็ใส่ตรงนั้นนี้ไปแล้วไปข่มขู่เอาเงินเอาทองไงครับ อืม
เรียกเงินเรียกทองคนอื่นก็กลัวตกใจนะครับ อย่างนี้นะครับค่ะ
ทีนี้การค้นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้จะค้นด้วย
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่แต่งตัวให้มันเรียบร้อย
ไม่ใช่แต่งตัวนอกเครื่องแบบไปอะไรไปเหมือนเหมือนเหมือนผู้ร้าย
ใส่ผมพลุงพลังไปเขาก็ไม่เชื่อ

ไม่มีความเป็นสากลของตำรวจเขาระเบียบเขาปุ๊บใส่รองเท้านะครับอ่า
แต่รองเท้านี่ไม่ใช่ว่าใส่รองเท้าแล้วก็จะขึ้นไปได้เลยนะครับ
ต้องถอดก่อนครับ บ้านเขาบางทีก็สวยๆงาม
บ้านผมเนี่ยถูกคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจมาค้นบ้าน

บ้าง เราก็ผลักดันครับเราผลักดันเลยครับ
มาไม่ได้ ไม่ได้ครับ ปฏิเสธเลย ปฏิเสธ
แล้วถ้ายังไงเราก็ไปโรงพักเลยครับ

เพราะหมายค้นนี่มันออกที่ศาลไงครับ ครับ
ในเมื่อตำรวจเขามีหน้าที่
จะต้องปฏิบัติการตามกฎหมาย

แต่เขามาดำเนินการโดยผิดกฎหมายอย่างนี้
ผลกฎหมายก็จะตอบสนองไปที่เขาทันที

ฐานละเว้นทำให้เราเสียหายต่างๆที่กล่าวมาแล้ว

ถ้าเกิดเขามีหมายค้นมาถูกต้อง

สังกัดไหนอะไรไหนตรงกับหมายค้นไหม ครับ
แล้วก็ดูว่าเนี่ยเขาเอาอะไรไปซุกไปซ่อนในนี้ไหม

คุณต้องให้เจ้าบ้านเขาไปตรวจดูทุกซอกทุกซอยกับคุณด้วย นะครับ อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเลยแล้วไปค้นเองโดยพลการอย่างนี้

ญาติพี่น้องเข้ามาก่อนรอให้คนที่เกี่ยวข้องมาก่อน

เพราะอย่างนั้นไปค้นเดี๋ยวไปเอาเงินเอาทองเขา
เดี๋ยวไปเอาอะไรสิ่งที่ผิดกฎหมายเข้าไปทิ้งไว้ตรงไหนตรงไหน
แล้วก็มาบอกว่านี่ไงค้นได้จากบ้านคุณ

เว้นแต่บ้านนั้นเขาเขามีกล้องวงจรปิด นะครับกล้อง ครับ
ถ้าไปทำอะไรผิดก็อาจจะเจอตรงนั้นนะครับ
ว่าที่อาจารย์บอกเนี่ยต้องมีเจ้าบ้านหรือว่าเจ้าของบ้านอยู่ด้วย

การไปค้นสิ่งของเขาต่างๆต้องมีเจ้าบ้านต้องมีตัวจำเลย
ผู้ที่เป็นคู่กรณีอยู่ด้วยครับ
ทีนี้เรามาถามความชัดเจนว่าคำว่าการป้องกันตัวเองโดยชอบด้วยกฎหมาย
คำนี้ความหมายของมันคืออะไร ครับการป้องกัน
การป้องกันที่ชอบด้วยกฎหมายมันก็มีอยู่สี่ข้อครับ

ข้อแรกเลยนะครับการที่จะป้องกันก็คือมีพยานอันตราย
ซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายหรืออันละเมิดต่อกฎหมายอัน แรกก่อนนะครับ ครับ

อันที่สองนะครับเป็นพันตรายที่ใกล้จะถึง

อันที่สามครับผู้กระทำต้องป้องกันสิทธิ์ของตนเองและของผู้อื่น
อาจจะครอบครัวลูกเต้าเราได้ นะครับ ครับ
สุดท้ายครับเป็นการกระทำพอสมควรแก่เหตุครับ

ต้องใกล้นะแล้วเราไม่ใช่เป็นผู้ไปร่วมละเมิดอยู่ด้วย
เขาเป็นคนมาทำไม่ใช่ว่าเราไปตบไปตีไปยิงเขาก่อนแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้วฉันจะป้องกันตัว

เพราะการป้องกันตัวตามกฎหมาย ถือว่าไม่มีความผิดครับ
การป้องกันตัวตามกฎหมายนี่เป็นสิทธิ์ของประชาชน ซึ่งป้องกันตัวได้ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับตำรวจนะครับที่เข้ามาอย่างเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาโดยไม่ถูกโดยไม่ชอบเราก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวไงครับ
อาจารย์บอกว่าต้องสมควรแก่เหตุ
ทีนี้คำคำนี้เนี่ยมันจะต้องแยกย่อยไปในรายละเอียดไหมคะว่าแค่ไหนถึงจะสมควรแก่เหตุ
ป้องกันโดยไม่มีอาวุธหรือว่าป้องกันโดยที่เรามีอาวุธ
ครับคำว่าสมควรเหตุเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากพฤติการ นะครับ ค่ะ
พฤติการของการเข้ามาที่จะมาทำร้ายเราก็ดี ถ้าเราเป็นสตรีนะครับเป็นผู้ที่ว่าอ่อนแอกว่าเนี่ยนะครับ ครับ
เขาก็มายามวิการนะครับมือก็ไม่รู้อะไรถืออะไรยุกยุกยักยักมามีมีดมีปืนเราไม่รู้
แต่เราก็มีปืน สักกระบอกหนึ่งยิงไปนะครับ แต่เราก็อย่าไปตอนแรกเราต้องยิงเหมือนกับยิงเหมือนกับยิงเข้าไปเพื่อป้องกันตัวเรา ค่ะ